ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ ผมดีเจปัญญากตัญญู
สมญานามว่าหนุ่มน้อยไร้รอยตีนกา
ปัญญาปัญญาแจ๋ว
intro ขึ้นมาเพลงไหนร้องได้ทั้งนั้น
แต่ว่าจัดรายการมาเมินแล้ว ไม่รวยสักที
ไปร้องเพลงดีกว่า ร้องได้ให้หนึ่งล้านบาท
โทพุทโธสโมสังโฆกินมาโอส้มปากเจ้าโล

อู้ก็อู้เตอร์โอนเข้าบัญชีสักห้าแสนได้ก่
ปะกันเด้อ หงได้หื้อล้าน แจ๋ว
แจ๋วหวาน

แต่ตอนนี้เลิกจัดแล้วครับ อ้าวทำไมอะ ทำไมล่ะครับ

เป็นเจ้าของรายการเองเลยจัดเองเช่าสถานีเองนะฮะ
เป็นไงครับอาชีพนักจัดรายการนี้ต้องอยู่คนเดียว
ต้องอยู่คนเดียว เหมือนคนบ้าไหมฮะ ดูไม่ออกเหรอคะคุณป๋า
ไม่เหมือนคนบ้าครับ แต่ว่าบ้าเลย สม
เป๊กเป็นลูกค้าคอนเสิร์ตเป๊กกี้ศรีธัญญา
ขายตั๋วราคา ห้า บาท ห้าบาทนะ ปิดวิกปิดวิกเลย อยากให้ทำสปอตให้หน่อย ห้าบาท

คืนแรกของงานพบกับเจ้าของเพลงร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ ล้าน และ
คืนที่สองของงานพบกับเป๊กกี้ศรีธัญญาเจ้าของเพลงลมพัดตึง
แจ๋ว อ๋อต้องมีแจ๋วนี่เลยนะ
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันว่าร้องดีไม่ดีนะฮะ
สำหรับปัญญาเนี่ยบุปผาสวรรค์ดังมากผมรู้จักเขา

ชื่ออะไร เขาเรียกไอ้ไฝไอ้ไฝ ไอ้ไฝ ชื่อจริงชื่อไฝ ชื่อไฝ
มีไฟด้วยนะมีไฟด้วยนะแต่ก่อนมีไฟ

คราวนี้ต้องยอมรับว่าเอ่อทางศัลยกรรมตกแต่งเขาตัดออกดีมาก
แต่งภายนอกหรือภายในคะ ภายนอก ภายนอกครับ
สังเกตได้ครับ ตอนนี้ไฝไม่มีบนใบหน้า
เหลือแต่ฝ้าขึ้นมาแทน

เปลี่ยนเลยเป็นปัญญาปัญญาปัญญาแจ๋วเลย
ทุกวันนี้ เป็นที่มาที่ไปของคุณปัญญานะครับ พี่ต้องใช้พลังมาก

ตอนนี้มีหนุ่มน้อยหน้ามนต์มานั่งแทนที่คุณปัญญาทางด้านล่างแล้ว
เฮ้ยชีวิตดีอะ

คุณสนุกคุณสนุก ค่ะ คุณสนุกสวัสดีครับ
นุ๊กเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกับคุณปัญญานะ

ก็ตะตอนย้อน เออเดี๋ยว

อย่าให้ใครมาดูถูกวัฒนธรรมภาคเหนือบ้านเรา

ถึงเราจะพูดช้าๆ แต่ภาษาเรามั่นคงครับ ถูก

เอาละครับมาเอาใจเชียร์คุณปัญญากันนะครับ

มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ
มูลค่า สามพัน บาท

น้ำอึ้งอยู่เล็กน้อย
อ้าว
อึ้งอยู่เล็กน้อย

จัดรายการต้องเปิดอินโทรมาต้องรู้แล้ว
ดังมากเพลงนี้นะครับรู้ถึงขนาดคนแต่งด้วย
คนแต่งนี่พิการตาทั้งสองข้างเลย เหรอฮะ
ดงว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านการแต่งเพลงทีเดียว แต่ว่าเพลงนี้มันบ่งบอกถึงว่าตกรอบแน่ๆจริง

เพราะเนื้อหาสาระแล้วแม่หูเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเลยนะเนี่ย
อันนั้นเป็นเพลง คุณปัญญาครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาทตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

แรกเนี่ยไม่มีใครหยุด ไม่มีแล้วครับ

ทั้งหกแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ไม่มั่นใจนะ

ถ้าคิดว่ามันไม่มั่นใจใช้เลย นะฮะ

ตอนนี้คุณปัญญาตัดสินใจว่าไม่ใช้นะคะ

พอจะเดาออกไหมคะว่าเป็นเพลงอะไร
ถ้าเดาออกอย่ารอช้าเล่นเลยค่ะ
ครับมาดูกันเลยนะครับสำหรับคุณปัญญากระตันยู
เพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะคะ

เก็บ

ที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตายดาบหน้า
ตายทิ้งอย่างนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้
อีกสามวันขันมาเข้ามา กลัวน้ำตาน้องหน้า
อยู่ไปเห็นท่าไม่ดี ตัดใจอำลาลาแล้วแก้วตา
แฟนพี่ วิวาเสียเถิดคนดี ลืมพี่เถิดนะหน้ามน

ยังยัง แต่ว่าตอนแรกฟังอินโทรเนี่ยเหมือนไม่เคยได้ยินมาก่อน
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ลาแล้วนะบ้านเก่าไปเป็นแม่เล้าดีกว่า
ร้องไปแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจ
ครับมีอยู่คำสองคำนะครับฟังกับภรรยาที่บ้าน
เมียก็เอาซีดีมาตั้งเลย ไอ้ ครับ

ทิ้ง เสียทิ้ง

ปังอย่างเดียว โอ้โหทุ่มตัวกับรายการนี้มากเลย

เพราะรายการนี้เป็นรายการดีมีคุณภาพ

เอาล่ะมาดูกันเลย
เพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพันบาทนะครับ
คุณปัญญาร้อง ได้หรือว่า ร้องผิดครับ

คำเดียวนี่ไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ดับมือชั้นนี้แล้วไม่น่าจะพลาด ในเพลงแรก

มูลค่าสามพันบาท
คุณปัญญากระตันยูนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน
๓๐๐๐บาทนะครับคุณปัญญา
ปัญญาปัญญา ถ้าร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะ สามพัน บาท สามพันบาทนะครับ

แป๊บมาทันที แปรปัญญาปัญญาปัญญา
ร้องได้ให้ล้าน